คุณผู้ชมครับไปดูดราม่าเรื่องราวของตลาดหน้าวัดพระธาตุที่จังหวัดนครศรีธรรมราชกันหน่อยนะครับนะฮะ
เป็นตลาดที่ค่อนข้างจะแบบย้อนยุคหน่อยอืมเอ่อ
ก็จะมีเรื่องราวความเป็นกลิ่นอายของความเป็นชาวใต้อยู่ในนั้น
ชาวบ้านก็ชอบไปขายของกันนะครับ
แล้วก็มีการไปถ่ายพงถ่ายภาพเป็นจุดเช็คอินแต่ว่า
สวท่านนี้ออกมายื่นหนังสือถึงผู้ว่า
บอกว่าให้ยกเลิกตลาดนี้ซะ อ้าว
หรือว่าย้ายไปรถมันติด
แล้วมันก็ทำให้ไม่สามารถจะไปยื่น
ขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกได้ ค่ะ
แต่ชาวบ้านบอกว่าอ้าวมาแหล่งทำมาหากินของฉันอะฉันขายของกันมา
ปากเลี้ยงท้องครอบครัวกันมาถ้าย้ายทำยังไงดีนะฮะ
ต้นเรื่องคนที่ไปยื่นเนี่ยชื่อว่านายสวัสดิ์สมัครพงศ์เป็นส
ตลาดอันนี้ซะที่อยู่หน้าวัดพระมหาธาตุวรมหาวิหาร
ชาวบ้านเขาเรียกว่าหลาดหน้าพระธาตุเนี่ยนะฮะ
โดยให้เหตุผลว่ามันทำให้เกิดปัญหาการจราจรกระทบต่อการขึ้นทะเบียน
พระธาตุเป็นมรดกโลกและที่สำคัญผิดกฎหมาย
เพราะเป็นการแสวงหาผลประโยชน์บนพื้นที่สาธารณะ
เรื่องนี้มันสร้างความขัดแย้งในจังหวัดเพราะว่าคุณผู้ชมครับ
ชาวบ้านเยอะมากเลี้ยงปากเลี้ยงท้องจากตลาดนี้
ผู้หญิงคนหนึ่งเขาชื่อเจ๊จ๋าเป็นนักธุรกิจชื่อดังใจบุญ
คนดังของจังหวัดนะฮะเจ๊จ๋าหรือว่านางอำภาพันธ์
เขาบอกว่าไม่เห็นด้วยกับการที่จะมายกเลิก
ตลาดนัดอันนี้มันจัดแค่ครึ่งวันวันเสาร์นะฮะ
เป็นจุดหารายได้ของพ่อค้าแม่ค้าคำว่ามรดกโลก
ไม่ได้ช่วยให้ชาวบ้านมีอยู่มีกิน อะไปฟังเจ๊จ๋าครับ อืม
คำว่ามนุษยธรรมคุณสะกดเป็นกันบ้างไหมอะ เพราะยังไม่ใช่หน้าที่ของดิฉันค่ะ
แต่สงสารน่ะนึกออกไหม สงสารชาวบ้านตาดำๆเป็นร้อยๆครอบครัว
ที่เขายังชีพในการขายของแค่ครึ่งวันในวันเสาร์เนี่ย
ที่จะมาฟื้นฟูเศรษฐกิจ ราคายางก็ย่ำแย่ คุณจะขายอะไรถ้าไม่ขายการท่องเที่ยว
อะไรก็อ้างมรดกโลกระหว่างมรดกโลก
กับการอยู่รอดของประชาชนในจังหวัดนครศรีธรรมราช
คุณคิดว่าคุณควรจะทำอะไรก่อน
อะเจ๊จ๋าฝากไปยังผู้มีอำนาจทั้งหลาย
ก็เป็นความในใจเนอะว่าแบบเออ
ตอนนี้ต้องเลือกคนก่อนหรือเลือกของสถานที่ก่อนดี
มันเพิ่งจะมาเนี่ยตลาดเพิ่งจะเปิดได้การท่องเที่ยวนครศรี

ทีนี้ทางด้านของนายสวัสดิ์เองนะสวท่านก็บอกว่า
เหตุผลเนี่ยที่ขอให้ยกเลิกตลาดนี้เพราะว่าตลาดดังกล่าวเนี่ย
เป็นการส่งเสริมตลาดประชามรัฐเพื่อให้เกิดการจับจ่ายชั่วคราว
เป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจชุมชนชั่วคราวโดยมอบหมายให้
หอการค้าจังหวัดเองรวมทั้งสภาอุตสาหกรรมการท่องเที่ยว
เป็นหน่วยงานในการขับเคลื่อชั่วคราวไม่มีวัตถุประสงค์
เพื่อแสวงหาผลประโยชน์จากผู้ค้าอะไรแต่ปรากฏว่ากลายเป็นการค้าถาวรไปแล้ว
มันส่งผลกับการสัญจรเขาบอกว่าเสียงมหรสบคือเสียงดนตรีมันดัง
การจัดงานมันก็แบบ ไม่เหมาะไม่สมอะไรอย่างนี้เขาว่าอย่างนั้นนะฮะนะฮะ
ทางด้านของผู้ว่าเองว่ายังไงบ้างนายสิริพัฒน์พัฒนกุล
เป็นผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราชท่านก็มีคำสั่งถึงประธานหอการค้าจังหวัด
อาจจะยกเลิกหรือว่าย้ายไปจุดอื่นที่เหมาะสมดีไหมเพื่อไม่ให้ส่งผลกระ
ประชาชนเพราะว่าวัดนี้เขาเอาไว้กามีการจัดงานประเพณีชักพระด้วยต่างนานานะฮะเอาก็ต้องไปทำประชาพิจารณ์
กันว่าชาวบ้านเห็นอย่างไรผู้ประกอบการเห็นอย่างไรและจังหวัดเห็นอย่าง